คุณผู้ชมมีเหตุสลดค่ะแล้วก็เป็นภาพที่สะเทือนใจมาก
มีคุณยายนะคะอายุหกสิบเก้าปี
คุณยายเนี่ยก็ไม่ได้ฐานะยากจนอะไรนะ
แต่คุณยายเขาบอกว่าเขาอยากมีอะไรทำอะ
ก็จะชอบเดินเก็บของเก่าไปขาย
แต่เช้าเลยตีสี่ออกมาเก็บของเก่า

ลูกก็ห้ามคุณตาก็ห้ามแต่คุณยายก็ยังทำ
สุดท้ายวันหนึ่งคุณตาตื่นมาอ้าวคุณยายไม่อยู่
เดินตามหามาเจอคุณยาย
สภาพแบบนี้ค่ะคือเสียชีวิตเพราะว่าตกท่อ
แล้วศีรษะคืออยู่ในน้ำท่อนี้มันมีน้ำอยู่
แล้วก็แถวนั้นผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
มันจะมีฝาท่อที่แบบที่ชำรุดเยอะมากนะ
แล้วก็ไม่ซ่อมแซมให้ให้มันดีสักทีอะค่ะลักษณะแบบนี้

คือคุณตาร้องไห้แบบเนี่ยยืนอยู่ซ้ายมือ
เนี่ยค่ะขวามือเนี่ยยืนร้องไห้
เพราะว่าต้องยืนดูศพภรรยาคู่ชีวิต
ตกท่อระบายน้ำในหมู่บ้านสวนเก้าแสนซอยแปด
แยกซอยบางปลา ยี่สิบแปด ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจภูทรบางพลีพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะที่บริเวณทางเท้าเนี่ยนะคะ

พบศพคุณยายวาสนาฮั่นสกุลอายุหกสิบเก้าปี

คุณตาอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
ร้องไห้อยู่ข้างศพแบบนี้ค่ะ
คือคุณยายวาสนาเนี่ยพลัดตกท่อระบายน้ำ
มีน้ำลึกอยู่สักประมาณเมตรหนึ่ง
แต่ว่ารักษณะคือศีรษะของคุณยายจมอยู่ในน้ำค่ะ
จังหวะที่คุณยายเดินไปเก็บของเก่าขายเนี่ย
ตีสี่คือมันมืดไงคุณยายตื่นตีสี่แล้วก็ออกเดินแล้วอะ

ใช่แล้วศีรษะจมลงไปในน้ำไง
ใช่คุณยายก็คงจะดันตัวเองหรือว่าตะเกียกตะกายอะไรขึ้นมาไม่ไหวในท่านี้

จากการสอบถามคุณตานะคะคุณตาเป็นคนจังหวัดสุราธานีนะคะ
คุณตาเล่าให้ฟังว่าคุณตาคุณยายก็อยู่กันสองคน
มีลูกสาวสองคนแต่เขาก็แยกกันไปทำงาน
คนหนึ่งอยู่สุราธานีคนหนึ่งอยู่นนทบุรี
ครอบครัวไม่ได้ยากจนอะไรหรอกแต่ว่าคุณยายขยัน

ก็ชอบไปเดินเก็บขวดเก็บกระดาษเก่าเอาไปขายแก้เหงา
แล้วคุณยายบอกว่าอยากจะออกกำลังกายด้วย
ที่ผ่านมาลูกญาติคุณตาเองก็ห้ามแล้ว
แต่คุณยายบอกว่าอยากจะออกกำลังกายดีกว่าอยู่เฉย
แล้วปกติตอนค่ำคุณตาคุณยายก็กินข้าวด้วยกันตลอดนะ
เมื่อวานก่อนเกิดเหตุก็เหมือนกันก็นั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ
พอกินข้าวเสร็จคุณตาคุณยายก็เข้านอนตามปกติ
คุณยายตื่นตีสี่ทุกวันคุณยายก็ตื่นตีสี่
ออกไปเก็บขวดพลาสติกเก็บกระดาษเก่าไปขาย

เพราะว่าลูกหลานขอร้องเอาไว้ให้เดินอยู่แถวซอยบ้านเท่านั้น

หน้าบ้านเขามีถังขยะอยู่สองถัง
มีท่อระบายน้ำเสียตรงถังขยะพอดี
ฝาท่อปิดไม่สนิทแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เลยคาดว่าระหว่างที่คุณยายกำลังก้มเก็บ
อาจจะพลาดล้มลง
แล้วก็ศีรษะก็จมลงไปอยู่ในน้ำ

เนี่ยค่ะ หัวเขาทิ้มแบบเขาเดินออกมาแล้วขาเขาเหยียบหรือยังไงเนี่ยเหยียบกับปากท่อแล้วหัวเขาทิ้มลงไปแล้วก็มีผ้าอยู่ผืนหนึ่งอะผ้าคลุมหัวเขาอะ นั่นอะแล้วเขาก็ ปิดหน้าเขาไว้
ทิ้มลงที่ปากท่อ
คุณผู้ชมคะเรามาจำลองเหตุการณ์ด้วยภาพกราฟิ

อย่างที่บอกค่ะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็จะ

หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเข้านอน
คุณยายตื่นเช้าค่ะตื่นตีสี่นะคะ
ก็เหมือนเดิมก็ไปเก็บขวดพลาสติก
กระดาษเก่าไปขายแต่ก็อยู่แถวบ้านนะ
เพราะว่าลูกหลานตัวคุณตาเองก็ห้ามเอาไว้ว่าอย่าไปไหนไกลนะ
เป็นห่วงนะคุณยายก็เดินอยู่แถวบ้านเป็นประจำทุกวัน

ยายบอกว่าแก้เหงาอยากจะหาอะไรทำแล้วก็อยากออกกำลังกายด้วย

ใช่ค่ะคือที่บ้านก็ไม่ได้ฐานะยากจนอะไรนะคะ
พอคุณยายเดินไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ที่บ้านหลังนี้มีถังขยะอยู่สองถังอย่างที่เห็น
แต่ว่ามันมีท่อระบายน้ำเสียอยู่ตรงถังพอดีข้างหน้าตรงนั้น
แล้วท่อฝามันปิดไม่สนิทมันเป็นช่องอยู่พอดี
ว่าคุณยายอาจจะล้มอาจจะสะดุด
แล้วน้ำลึกเป็นเมตรน้ำที่อยู่ในท่อนะ
แล้วศีรษะจมอยู่ในน้ำพอดีไง แล้วขึ้นมาไม่ได้ไง โอ้โห
แล้วก็ตอนนั้นมันแบบตีสี่กว่าอะไรแบบนี้มันยังมืด
ยังไม่มีใครเดินไปแถวนั้นเลยค่ะไม่มีใครไปช่วยได้
สุดท้ายคุณยายก็เลยเสียชีวิตนะคะ
สงสารคุณยายเนอะสงสารคุณตาด้วย
คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่หมู่บ้านนะครับ
ก็ไปเจอกับคุณตานะฮะสามีของคุณยายวาสนานะครับ
คุณตาก็บอกว่าวันนี้ก็ติดต่อที่วัดเอาไว้แล้ว
เพราะว่าวันนี้แพทย์ยังไม่ได้ชนะสูตรพลิกศพ
แพทย์บอกว่าต้องรอคิวอีกสามสี่ศพ
ถึงจะรับศพกลับมาได้นะครับ
คุณตาบอกว่าตอนที่ไปเห็นสภาพภรรยานอนคว่ำหน้าอยู่นะ
ที่ท่อน้ำก็ไปจับแขนพบว่าตัวเย็นแล้ว
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่เกิดเหตุ

ตาบอกโอ้โห คือ ไม่รู้จะบรรยายยังไง
จนถึงณขณะนี้วันนี้เนี่ยที่คุณวัชรีไปคุยด้วยเนี่ย
ตาบอกว่ายังตกใจอยู่เลยว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
โอ้เห็นหน้าคุณตาแล้วเศร้ามากคุณภาคภูมิดูสิคือแบบ
แล้วคิดถึงวินาทีที่จับแขนจับตัวภรรยาที่นอนรอเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วบอกว่ายายไม่หายใจแล้วเนี่ย
โอ้โหมันสุดบรรยายจริงนะ
คุณตาบอกว่าตอนนี้ก็ไม่คิดว่าจะเอาผิดกับใครนะ

หลังจากนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อ
อยู่ที่นี่ต่อหรือว่าจะย้ายไปอยู่กับลูกสาว
แต่เช้าไปก็เห็นแล้วข้าอ่อนนะเดิน มาเดี๋ยวก็จอดแวะดูทีเนี่ยมาแต่เขาซื้อไปแต่เช้าเนี่ย เพิ่งเอาลบ เขาจะเดินซ่องซอยเดินซอยนี้แล้วก็ อ้อมไปข้างล่างทุกวัน
เดินสองซอย อ่าได้ออกกำลังนะ แกถือว่าได้ออกกำลังกาย แล้วตอนที่เขามาเรียกลุงตอนนี้ก็เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นลมหรือว่าเป็นพื้น เพราะว่าลมอยู่
ในซอยความนาอยู่ คนก็ไม่กล้าหยอกนะ
รถกู้ชีพก็มา เขามีคนแจ้งไปลุงลุงไม่ได้ แล้วมีคนเขาแจ้งไปแล้วแต่ก่อน

คุณวัชรีดวงใสก็คนใต้พอดีนะฮะ

คุณวัชรีก็เลยสำรวจซอยพื้นที่รอบหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ

หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีนิติบุคคลมาหลายปีแล้ว
ส่วนพื้นที่บางส่วนก็ยื่นเรื่องให้เป็นของอบตบางปลานะครับ

จุดท่อระบายน้ำที่คุณยายเจออุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย

แต่ละบ้านไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะท่อระบายน้ำ
เจ้าของบ้านก็จะนำสิ่งของพวกกระถางต้นไม้อะไรพวกนี้ไปวางเอาไว้ป้องกัน
ไม่ให้รถไม่ให้เด็กที่มาวิ่งเล่นเนี่ยตกลงไปในท่อ
เพราะว่าน้ำในท่อเนี่ยมันลึกมากนะ

ส่วนฝาท่อที่เกิดเหตุถูกปล่อยทิ้ง
ไม่มีการซ่อมแซมปิดให้มิดชิดมานานนับปีแล้ว
เคยแจ้งเรื่องไปแล้วแต่ว่ามันก็มีการนิ่งเฉยกัน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนผู้ตายเองนะครับทางเพื่อนบ้านบอกว่า
คุณยายเองก็ปกติก็ค่อนข้างมีฐานะ

ค่ะ เขาคนขยัน
เขาไม่คนขี้เกียจ
ตีห้าแกจะออกแล้ว

ไม่ได้จนแต่แกคงขยันอะ

ระวังเด็กกับรถตัวเองที่จะจะ

เคยมีคนตกท่อลักษณะนี้
มีแต่รถเนอะรถแบบมอเตอร์ไซค์
ไม่รถท่อเนี่ยรถใหญ่อย่างนี้
ล้อลงไปแล้วก็ต้องแต่บางบ้านเขาก็จะเอากระถางต้นไม้มาวางกัน
แล้วบางทีก็แผ่นปิดอะไรอย่างเงี้ย บ้านแปลว่าเขานิติไม่ไม่มี ไม่ไม่มีนิติบุคคลแล้วอะ ใช่ใช่ พี่มาอยู่สิบสี่สิบห้าปีแล้วเนาะ เอาไม่มีแล้ว หมู่บ้านนี้กี่ปีแล้วพี่ที่พวกพี่มาอยู่ อืมเนี่ยจะเป็นท่อแบบนี้ค่ะมันจะมีช่องแบบอย่างเงี้ย ครับ
หน้าบ้านอะ รถก็เคยตกท่อกันมาบ้างแล้วอะ
แล้วก็ต้องระวังกันเองคนในหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ
อันตรายนะดูสิคือช่องมันใหญ่แบบ
ใช่ ขาแบบร่วงลงไปได้ทั้งตัวเหมือนกันนะขา
ถ้าเด็กก้าวพลาดก็ล่วงทั้งตัวได้เลยสำหรับเด็กอะ
พนักงานสอบสวนสพบังพลีก็เลยเชิญตัวคุณตาไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องของโครงการหมู่บ้านนะคะ
มาสอบปากคำด้วยนะว่าเข้าข่ายประมาทปล่อยประละเลยจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือเปล่า
ปล่อยประละเลยไม่ดูแลไงฝาท่อเป็นแบบนี้ทั้งหมู่บ้านเนี่ย
ตำรวจบอกว่าถ้าพบว่าเข้าข่ายก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อ่า ก็ถ้านิติบุคคลหรือว่าโครงการเขายังมีสภาพในการดูแลพื้นที่อยู่เนี่ย
ก็ใช้โมเดลเดียวได้นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกรณีของหญิงสาวที่ขับรถจะมุดอุโมง
ลอดทางรถไฟแล้วไปน้ำท่วมอุโมงเสียชีวิตอะตำรวจสรุปแล้วเนี่ยเขาแจ้งข้อหานิติบุคคลกับรปภหมู่บ้านนะ
แต่หมู่บ้านนี้เขาบอกไม่มีนิติบุคคลแล้วอะ ก็นั่นน่ะสิก็ต้องไปดูว่าจะเอาผิดกับใครได้ นะครับ ค่ะ